กองทัพภาคที่ สาม ก็ได้จัดการฝึกซ้อมแผนป้องกันประเทศดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง
แบบผสมเหล่านำยุทธโปรกรณ์นะครับ
ได้ออกมาแสดงแสนยานุภาพ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอารยาโภจาครับ
และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพภาคที่
ภายใต้การฝึกการดำเนินการกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง
ซึ่งเป็นการฝึกแบบกรมทหารราบเฉพาะกิจและกรมทหารม้าเฉพาะกิจ
โดยกองพลทหารราบที่สี่เป็นผู้ดำเนินการ

การเข้าตีและการปฏิบัติการจากหน่วยกองหนุน
กองทัพบกจัดหน่วยและยุทโธปกรณ์เข้าสนับสนุนการฝึก
ที่ประกอบการปฏิบัติการรบเต็มรูปแบบ
ภายใต้การฝึกแผนป้องกันประเทศ
เพื่อเพิ่มทักษะความชำนาญเฉพาะหน้าที่ เฉพาะบุคคล
และการฝึกปฏิบัติการร่วมกันของหน่วยรบ ทั้งทหารราบ ทหารม้า
และการจัดอัตรากำลังจากยุทโธปกรณ์ที่มีแสนยานุภาพของกองทัพบก
การปฏิบัติการโจมตีทางอากาศที่ใช้เฮลิคอปเตอร์แบบการรบ
จรวดไร้แรงสะท้อนถอยหลัง จรวดหลายลำกล้อง
การเคลื่อนพลโจมตีบทขยี้เป้าหมายของกองกำลังจากทหารม้า
และการโจมตีทางอากาศที่สนับสนุนจากกองทัพอากาศ
การฝึกในลักษณะนี้เป็นการฝึกแบบกรมทหารราบเฉพาะกิจ
และกรมทหารม้าเฉพาะกิจ คือการฝึกเพื่อให้เกิดความพร้อมของหน่วยหลักและหน่วยสนับสนุน
และเพื่อให้เป็นไปตามแผนป้องกันประเทศที่มีการจัดอัตรากำลังแบบผสมเหล่า
และการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพบก
อารยาโพจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน